เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งเสพยาบ้าจนหลอน
เข้าไปทำร้ายเอามีดไปฟันคุณตาอายุเจ็ดสิบสี่ปีที่ศีรษะจนเย็บห้าเข็ม
ค่ะพอไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มานะแต่บอกว่าไปเคลียร์กันเองแล้วกัน
แล้วก็ปล่อยเขากลับไป ไม่จับสุดท้ายชายคนนั้นย้อนกลับมา ก็คือไม่จับไม่อะไร ทั้งสิ้น
เอามีดไปทำร้ายลูกชายของคุณตาจนตายค่ะนี่ฮะคุณตาก็ไม่พอใจ
รวมญาติญาติออกมาไม่พอใจตำรวจถ้าจับมันก็จบแล้วอะอืม
สุดท้ายก็ทำให้ลูกชายเขาตาย อะแล้วล่าสุดก็สามารถจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
นายสวัสดิ์แลบัวอายุเจ็ดสิบสี่ปีซึ่งเป็นชาวตำบลเมืองแฝกนะครับ
นะฮะแล้วก็อยู่ที่อำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนะฮะ
ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมหลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยนายเกษรินชัยฉลาดหรือว่าปุ๊อายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งมีอาการหลอนจากการเสพยาใช้มีดสปาต้าไปไล่ฟันตัวเขาเองจนศีรษะเนี่ยเป็นแผลเย็บไปห้าเข็ม
จากนั้นญาติก็ได้แจ้งตำรวจสนธเมนชัยให้ไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ตำรวจมาก็แค่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่าอ้าวเคลียร์กันเองแล้วกันอืม
ไม่ยอมจับไม่มีการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไปที่โรงพักดำเนินคดี
ทั้งที่ผู้ก่อเหตุมีทั้งมีดแล้วก็อาการเมาคุ้มครั่ง
สร้างความหวาดภาวะให้กับคนในพื้นที่คนในบ้านเป็นอย่างมาก แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นวันต่อมา สิบห้า เมษายนครับ
แคล้วแลบัวอายุสามสิบแปดปีซึ่งเป็นลูกชายของนายสวัสดิ์ขับรถกระบะมาพร้อมกับเพื่อนสองคน
ออกไปหานายเกษรินผู้ก่อเหตุไปถามว่ามาทำร้ายพ่อทำไมอืม
ก็ไปเจอกับผู้ก่อเหตุกลางทางผู้ก่อเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์มาพอดิบพอดีครับ
จอดลงไปคุยกันสอบถามว่ามาทำร้ายพ่อทำไม
แล้วในแคล้วเนี่ยก็ถือมีดที่ใช้สำหรับตัดอ้อยลงไปด้วย กลับถูกนายเกษรินเนี่ยใช้มีดสปาต้าฟันที่กกหูขวาแล้วก็แย่งมีดตัดอ้อย
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปครับ นายแคล้วขับรถตามไปจนไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของนายเกษรินแล้วก็ลงไปจากรถมีการต่อสู้กันอีกรอบหนึ่ง
นะฮะนายเกษรินนั้นตัวใหญ่กว่าเอามีดสปาต้าที่เอาไปด้วยเนี่ยกระหน่ำแทงในแคล้วสุดท้ายในแคล้วพลาดท่าถูกแทงเสียชีวิตนะครับ
นะฮะทีนี้ฝ่ายเป็นพ่อ นายสวัสดิ์เองไม่พอใจการทำงานของตำรวจเพราะว่าไม่ยอมจับกลุ่มผู้ก่อเหตุตั้งแต่แรก
ทำไมเขาถูกฟันหัวเย็บเยอะขนาดนี้ไม่ยอมจับ เช่นเดียวกันกับนายบุญหลายปุตประโคนเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าถ้าวันนั้นเนี่ยตำรวจมาแล้วเนี่ย
จับกลุ่มตัวเข้าไปเนี่ยก็คงไม่มีคนตาย
นะครับเอาไปฟังเสียงของภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ ถ้าวันนั้น พากันไปแจ้งความ พาพ่อไปหาหมอก็ไปแจ้งความถ้าตำรวจเขาออกมาจับไป มันก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้
ดขึ้นมันก็จะมีคนสูญเสียถ้าตำรวจจับไปตั้งแต่วันนั้น ด้านในฮองชัยฉลาดพ่อของผู้ต้องหาก็ยอมรับนะครับ
ลูกชายติดยาบ้ามายี่สิบเอ็ดปีแล้ว
คือผู้ต้องหาอายุสามสิบเจ็ดถ้าติดมายี่สิบเอ็ดปีแปลว่าติดมาตั้งแต่อายุสิบหกอะค่ะ
ถูกต้องตั้งแต่เป็นเยาวชนวัยรุ่น
พ่อก็บอกว่าก็กลัวเหมือนกันนะไม่กล้าเตือน
ไม่กล้าเตือนเลยเพราะลูกเนี่ยติดยาแล้วก็คุ้มครั่ง
หลังตำรวจตามจับกลุ่มลูกก็โล่งใจมากเพราะว่าจะได้อยู่บ้านอย่างไม่ต้องกังวล

แต่คือลูกคุณไปทำให้คนอื่นตายนะไปทำลูกคนอื่นเขาตายนะ
พ่อก็คือไม่กล้าห้ามปรามอะไรกลัวถูกทำร้ายเหมือนกันเอาไปฟังเสียงคุณพ่อครับ
มันเป็นคนที่เสพยามากครับเดี๋ยวไม่ประสาทไม่มีประสาทไม่มีดีเลยประสาทเสียหมดน้องลูกหลานพูดกันไม่
ดีใจค่ะพ่อบอกโล่งใจ
บุญแล้วผม วะไปหน่อยหนึ่งก็เถอะ อยู่กับลูกกับหลานอยู่กับพ่อกับแม่นี่วุ่นวายแล้ว ไม่มีวันดีเลยจนไหน ผมปวดหัวจนผมจะเป็นไข้รางวัล
จะดีใจที่ตำรวจจับกลุ่มลูกไปได้ เพราะตัวเองก็ ไม่สบายใจมานาน ดีใจค่ะ โล่งใจ จะได้อยู่อย่างสงบสุขสักที
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกบุญสินพดุงสุขผู้กำกับการสพธเมนชัยบอกว่า
เหตุการณ์แรกเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบพบผู้ต้องหาจริงตอนนั้นเนี่ย
อาการสงบและไม่มีท่าทีก้าวร้าวก็บอกให้ไปเจรจากลายเกลี่ยกันกับผู้เสียหาย
เพราะว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าคำนี้อีกแล้วนะฮะ

คือถูกฟันหัวแตกเย็บห้าเข็มไม่ใช่เหตุซึ่งนะ
ตกลงเหตุทำร้ายร่างกายคือต้องฟันให้เห็นต่อหน้าตำรวจใช่ไหมคะ

ซึ่งเราได้ยินคำตอบแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ
หลายครั้งแล้วที่แต่มีมีดอะแล้วให้ไปไกลเกลี่ยกันเอง
พอหลังเกิดเหตุจนมีผู้เสียชีวิตก็ตามไปจับกลุ่มสอบปากคำ
โดยให้การว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่งจะทำร้ายร่างกายก็เลยมีการสู้กัน
แต่คนตายนั้นสู้ไม่ได้ตำรวจก็เลยมีการดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พร้อมเตรียมนำตัวไปส่งสารฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำต่อไปนะครับ
ทีนี้ลองมาฟังเรื่องราวจากฝั่งผู้ก่อเหตุบ้างดีไหมคะ
เราก็ต้องฟังทั้งสองเรื่องทั้งสองทางนะ
นี่คือนายเกษรินหรือว่าปุ๊คนก่อเหตุ
เขาก็ยอมรับนะคะว่าเขาฟันในแคล้วเสียชีวิตจริง
เขาบอกว่าเขามีเรื่องบาดหมางกับสองพ่อลูกคู่นี้มาก่อน
วันเกิดเหตุที่ฟันนายสวัสดิ์ผู้เป็นพ่อเนี่ย
เพราะถูกพูดจาท้าทายก็เลยโมโห
ส่วนเช้าวันต่อมาตัวลูกชายก็ขี่รถขับรถมาไล่
ไล่ชนเขาแล้วก็ทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยป้องกันตัวไปฟังเรื่องของเขากัน
ไม่โดนยิงเหรือถ้างั้น มึงจะเอาอะไรวะ แต่ผมก็ถามว่าเจ้าเคยยิงไปเจ้ากินน้ำสาบานบ่
บาทเนี่ยนายแก้วก็ถือมีดมาสองดวงวิ่งมาฟันกับผมปัดออกโดนเฉียวนิดนึง ผมเลยจับมีด
ในมือมันฟันเลยครับ เราทำไมไม่ขี่รถหนี ขี่ ไม่ได้ครับมัน ขี่รถขวางโอ้แย่งแย่ง มีดในมือผู้ตาย
เขาขับชนมอเตอร์ไซค์ตัวเองไหม ขับชนครับ
ส่วนตอนที่สองครับตอนผมขี่รถหนีครับ

ที่แรกฟันกันแล้วทีนี้ครับด้านใน
มันขี่รถตามผมเข้าไปในป่าไง
ว่าผมตกเหยียบผมไปด้วยเลยครับ เหยียบผมกลางตัวนี่ครับแผลแตกขาเหยียบเข้ากลางตัวเลย แล้วมันก็
ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เสพยาไป
ไม่ได้เสพยาเสพติดตามที่ถูกกล่าวหาแต่
เกิดจากบันดาลโทษะที่ถูกคู่กรณี
ตามไปหาเรื่องแล้วก็ไล่ยิงก่อน

แล้วเคยถูกจับเรื่องของคดียาเสพติดจริง
พันธบทโทสิทธิ์หวังสุขราง

ตายกับเพื่อนขับรถไล่ชนไล่เหยียบแล้วพยายามใช้มีดไล่ ใช้ปืนไล่ยิงด้วย จึงเกิดการต่อสู้ทำร้ายกันสุดท้ายนายแคล้วก็ถูกฟันเสียชีวิต
เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับเพราะว่าผู้ตายพูดไม่ได้แล้ว
จากการสอบประคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดก็มีการรวบรวมหลักฐาน
ผลตรวจปัสสาวะจากแพทย์ว่ามีสารเสพติดหรือไม่
แล้วก็จะนำไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ